คุณผู้ชมครับมาดูคดีเมียปืนโหด
คดีนี้ลองฟังดูนะฮะอาจจะคลับคล้ายคลับคลา
เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาแปดปีแล้วแต่แปดปีนี้มีความคืบหน้าครับ
วันนี้ตำรวจตามจับได้แล้วนะครับ คนที่ก่อเหตุยิงสามีแล้วก็ห่อศพ
ทิ้งลงแม่น้ำเขาสารภาพบอกว่าเธอสารภาพบอกว่า
แค้นที่ถูกผัวซ้อมจนทนไม่ไหว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบสอง มีนาคม
ย้อนไปครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แปด ปีกว่าแล้วล่ะครับ
นางสาว ขออภัยครับวรีพร เปรมปราณีรัฐก่อเหตุ
ใช้ปืนยิงศีรษะนายเต็กกอสามีจนเสียชีวิต
แล้วก็ใช้ผ้าห่มผ้าปูที่นอนถุงดำพันศพ
แล้วก็ใส่รถกระบะไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็หนีไป
จากนั้น สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับตำรวจสภ.ปากเกร็ด
ได้รับแจ้งว่ามีศพลอยอยู่ข้างโป๊ะริมแม่น้ำเจ้าพระยา
จึงสืบสวนรวบรวมพยาหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
จากนั้นผู้ต้องหาก็เข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน
แต่ไปหนีในชั้นประกันตัวในชั้นศาล แปดกว่าปีครับนะฮะ
โอ้โหตำรวจตามจับได้นะครับวันนี้เนี่ย
ตำรวจกองปรับปรามนำหมายสารจังหวัดนนทบุรีตามจับกลุ่มผู้ต้องหา
รายนี้ได้แล้วที่บริเวณตลาดสดแห่งหนึ่งในตะบนบางปรอก
อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีซึ่งข้อหาของเธอคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายศพเพื่อปกปิดการตาย
และสาเหตุแห่งการตายและมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
จุดจบของเธอเป็นแบบนี้แต่คุณผู้ชายที่ชอบซ้อมภรรยา